เป็นเหตุการณ์ที่จะเดินทางกลับมาถึง
เป็นความร้อนแรงของวันพรุ่งนี้ตั้งแต่๙โมงเช้า

ด้วยเครื่องบินเจสส่วนตัวจะถึงที่เมืองไทยประมาณสักเก้านาฬิกาเก้าโมงเช้า
ในรอบครั้งแรกสิบเจ็ดปีค่ะเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
คดีแก้สัมประธานเอื้อชินขอบอันนี้เป็นต้น
ส่วนการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยก็มีการประสานงานกับพนักงานตำรวจ
โดยมีพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ท่านเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็จะเป็นหัวหน้าทีมในดูเรื่องของความปลอดภัยต่างนานานะคะ
ซึ่งทันทีที่ถึงก็จะประกาศหมายจับนะคะ
จากนั้นเนี่ยก็จะมีการนำตัวคุณทักษิณเนี่ยค่ะ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจนครบาน
ลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวน
ตามขั้นตอนของทางพรบป้องกันและการปรับปรามการทรมาน
และการกระทำให้บุคคลศูนย์หายพศ สองพันห้า
โดยพื้นที่ทั้งหมดต้องเป็นพื้นที่ปิดค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่สามารถเข้าไปได้ด้วยนะคะ

ส่งสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ที่สนามหลวงถนนราชดำเนินใน
โดยมีทางตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาล
ดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทาง
มาที่สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งเขาคาดว่าจะมีมวลชนมาให้กำลังใจอดีตนายกทักษิณเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยหลังจากตมนำส่งสารแล้วเนี่ย
สารจะไม่อ่านคำพิพากษาซ้ำทั้งหมด
แต่ว่าเขาจะอ่านแค่ย่อทวน
เพราะว่าองค์คณะผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษารับหลังคดีเหล่านี้เนี่ย
โดยชอบตามพรบว่าด้วยพิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ที่แก้ไขใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว

ก็จะมีการคุมตัวคุณทักษิณเข้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
โดยมีทางตำรวจนครบาลดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทางเช่นเดิม
แล้วก็หน้าบริเวณเรือนจำก็มีการประสานกำลังจากทางสนประชาชื่น
ให้ไปดูแลเรื่องของความเรียบร้อยต่างด้วยนะคะ
ซึ่งบริเวณนี้ถ้าเกิดว่ามวลชนจะไปให้กำลังใจเนี่ย
ก็สามารถที่จะรองรับได้จำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน คน
นั่นแหละค่ะทีนี้คุณทักษิณชินวัฒน์ก็อย่างที่บอกไป
มีการโพสต์ยืนยันผ่านทางทวิตเตอร์ว่าพรุ่งนี้เช้าเก้าโมง
ผมขออนุญาตกลับไปอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทย
แล้วก็ร่วมอากาศหายใจกับพี่น้องคนไทยด้วยคนนะครับ
ทางด้านคุณแพทองทานอันนี้ก็มีความเคลื่อนไหว
มีการโพสต์คลิปของคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวในอดีต
พร้อมข้อความบอกว่าพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ลูกจะไปรับพ่อที่สนามบินค่ะจะนอนหลับไหมคืนนี้
ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากการตรวจสอบข้อมูล
ของการลงจอดของท่ากาศยานส่วนบุคคลเลยอันนี้
บริเวณท่ากาศยานผู้โดยสารส่วนบุคคลพบว่า
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม มีอากาศยานส่วนบุคคล สี่ ลำด้วยกันนะคะ
ที่แจ้งขอลงจอดอย่างเป็นทางการ
แต่รายชื่อของผู้โดยสารที่เดินทางมากับเครื่องบินทั้งสี่ลำเนี่ย
อันนี้ไม่พบรายชื่อของคุณทักษิณชินวัฒน์เป็นแบบนั้น
แต่วันนี้ลูกเขยเอ่ยลูกเขาทุกคนก็ได้ลงกันหมดแล้ว

ทุกคนลงหมดแล้วว่าพรุ่งนี้เขาจะไปรับพ่อเขา